คุณผู้ชมคะตอนนี้สำนักสงภูหินกองที่หนองบัวลำพูถูกสั่งปิดแล้วนะคะ
งดมีกิจกรรมหรือว่าภารกิจอะไรต่างภายในสำนักสงฆ์แห่งนี้
หลังจากที่อดีตพระธรรมกรใช้เครื่องกิโยตินตัดคอตัวเองจนเสียชีวิตนะคะ
เพราะตำรวจบอกว่าต้องขยายผลต่อต้อง มีการสอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ด้วยนะคะค่ะ อืม
พันธุ์ตำรวจโทเจษดาศรีกวนชารองผู้กำกับสพเมืองหนองบัวลำพู
บอกว่าวันนี้ได้มีการลงพื้นที่ไปที่สำนักสงภูหินกอง
ไปจุดที่มีการทำพิธีชาปนกิจอดีตพระธรรมกรนะคะ
ไปตรวจสอบเพิ่มว่าสอดคล้องกับคำให้การของคนที่อยู่ในพื้นที่วันนั้นหรือเปล่า
เบื้องต้นนะคะได้ข้อมูลว่าหลังจากอดีตพระธรรมกรตัดคอตัวเองด้วยเครื่องกิโยตินจนเสียชีวิต
ศีรษะของอดีตพระธรรมกรกระเด็นออกจากตัว ห่างไปทางเจดีเป็นเมตรกว่านะคะเมตรกว่า
หลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกศิษย์ผู้หญิงค่ะไปอุ้มศีรษะของอดีตพระธรรมกรใส่กล่องไม้
และทุกคนช่วยกันล้างช่วยกันทำความสะอาด แต่ทั้งหมดทั้งมวล คนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นบอกว่านี่คือทำตามคำสั่งของอดีตพระธรรมกร
การกระทำของทุกคนในวันนั้นเนี่ยนะคะ คือเบื้องต้นเนี่ยมีคลิปบรรยากาศงานที่ถูกบันทึกเอาไว้
ตำรวจบอกว่าคลิปนั้นน่ะมันเห็นชัดว่าใครอยู่บ้างตำรวจก็ต้องเรียกสอบปากคำเพิ่มนะคะว่าใครพบเห็นหรือใครกระทำการอะไรบ้าง
ตอนนี้สอบปากคำไปยี่สิบกว่าคนแล้วค่ะคุณผู้ชมแต่ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาอะไรใครนะเพราะว่ายังต้องสอบปากคำญาติของอดีตพระธรรมกรเพิ่มนะคะ
ส่วนเครื่องกิโยตินที่ถูกแยกชิ้นนะคะแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้จากจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าส่วนที่เป็นไม้กับเหล็กที่ถูกแยกชิ้นออกมาจากเครื่องกิโยตินตอนนี้เป็นของกลางอยู่ที่สภ.เมืองหนองบัวลำพูนะคะ
และล่าสุดค่ะบนที่พักสงฆ์ภูหินกองมีเอกสารออกมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วว่าเจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูคณะสงฆ์หนองบัวลำพูปิดประกาศไว้เลยว่า ห้ามปฏิบัติศาสนกิจใดๆนะคะห้ามมีกิจกรรมทุกอย่างเลยนะคะต้องรอให้คดีความเสร็จสิ้นก่อนตอนนี้ปิดชั่วคราวไปก่อนแบบนี้ค่ะมีเอกสารไปติดเอาไว้เรียบร้อย ส่วนลูกศิษย์ที่ถูกเรียกสอบค่ะนายจันทยากรพรหมสิทธิ์เป็นชาวอำเภอ
จังหวัดอุดรธานีวันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยเขายอมรับว่าเขาเป็นคนยกเหล็ก ยกไม้ที่เป็นส่วนประกอบของเครื่องกิโยตินที่ถูกแยกส่วนแล้วเนี่ยนะคะ ยกแล้วก็เอาไปขึ้นรถ เอาไปที่สำนักสงฆ์อีกแห่งหนึ่งที่อุดรธานีก่อนที่ทีมแพทย์กับตำรวจจะไปถึงที่เกิดเหตุ ตัวนายจันทยากรบอกว่าผมก็ทำตามคำสั่งเสียของอดีตพระธรรมกร ผมไม่ได้ไปช่วยอำพรางซ่อนเร้นศพอะไรเลยไม่กังวลว่า
จะถูกดำเนินคดีเพราะไม่ได้ช่วยสร้างเครื่องกิโยตินแค่ขนย้ายอุปกรณ์ที่แยกชิ้นแล้วเพื่อนำชิ้นส่วนต่างๆเหล่านั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์ตามที่อดีตพระธรรมกรได้สั่งเอาไว้ค่ะ